เธอมาแอบดูฉันเข้าห้องน้ำเนี่ย

เลย

มาเอาอะไร นี่ดิ ไม่มีอะไร มึงมานี่

โอ้โหก็จับได้แบบนี้ยังหนีกันดื้อ
ผู้หญิงเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

กำลังจะล้างมือเจอผู้ชายคนนี้นะ

แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำหญิง

ผู้หญิงอยู่ปีกซ้ายผู้ชายอยู่ปีกขวา

เคยเจอผู้ชายคนนี้มาตามแอบถ่าย

หลังจากนั้นเธอไปแจ้งความที่โรงพักครับเพราะ
ว่าเดี๋ยวไอ้คลิปที่เธอถูกถ่าย

ใครเห็นก็โอ้ดูปกติสุภาพเรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจด้วยนะ
ตอนแรกผู้ชายคนนี้ก็อ้างกับตำรวจ

แต่ว่าแค่แอบดูเพราะชอบคนนี้
ชอบคนนี้แหละแต่พอแม่เขามาฮะ

ลูกฉันน่ะ ไม่มีพฤติการ

ประมาณประมาณลูกฉันคนดีอะ

เขาไม่ได้บอกแล้วว่าอ๋อไปตามไปดู

แม่บอกว่าไม่มีทางเชื่อ
เพราะว่าคนกันแกล้งลูกฉัน

แกล้งแต่ว่าล่าสุดไม่รู้ยังไงล่ะ

ให้ผู้ชายคนนี้ออกจากงานแล้วส่วนคดี
ก็ยังไม่เจอคลิปที่แอบถ่ายก็คาดว่าน่าจะลบไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็แค่เสียค่าปรับไปเท่านั้น
แม่เริ่มเริ่มมาข่าวเช้า
เพราะว่าตอนเขาเดินหนีนะเหมือนเขาทำอะไรกับโทรศัพท์บางอย่าง
จะลบหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่ว่าผู้หญิงที่เอามาโพสต์เนี่ย
เขียนไว้แบบนี้พี่บอกว่าภัยใกล้ตัวจริง
ทำงานด้วยกันมาสองปีไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้
ภายนอกเนี่ยดูดีแต่ทำไมถึงมาทำกันแบบนี้นะฮะ
ก็ระวังกันด้วย แต่พี่ไม่เป็น